ดูเหตุการณ์นี้หน่อยก็ความคงไม่ได้เล่นน้ำกันนะคะ

หลายคนก็เลยแบบอยากจะเล่นให้มันเต็มที่
ปีนี้ฉันต้องสุดเวียงเหมือนคนคนนี้ค่ะ
เฮ้ยหลายคนเข้าไปเห็นตกใจ
เป็นไรเป็นไรหรือเปล่าพี่เขาป่วย

ไปร่วมงานค่ะผู้ชายคนนี้เป็นสงกรานปาร์ตี้โฟม
คืนที่สองจัดที่ถนนจัดรูปที่ดินตำบลผาสิงค่ะ

ระหว่างที่ดีเจเขาเปิดเพลงโอ้ยคนเต้นกันอย่างสนุกสนานนะคะ
อยู่ดีผู้ชายคนนี้รู้ชื่อต่อมาชื่อนายบุญทวี

ตอนนั้นทุกคนตกใจมากคิดว่าเขาต้องเป็นอะไรแน่

เรียกก็ไม่ลุกเรียกปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
ก็คิดได้แหละหรือว่าเขาจะมีอาการเรื่องของหัวใจหรือเปล่า
ก็เลยโทรประสานกู้ชีพหนึ่งหกหกเก้ามาทันที
พอเจ้าหน้าที่มาถึงปรากฏว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ได้ยินจากพี่บุญทวีคือ

ขอฟรี ขอฟรีค่ะ อ้าว
พี่บุญทวีนอนกลนกับคุณคิง
แล้วกลิ่นเหล้าเนี่ยคละคลุ้งค่ะ

แต่เขาเมาเมาจนหลับไปล้มพับไปเลย
สุดท้ายต้องแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
ให้มาตรวจสอบแล้วพาตัวมาหน่อยมาเรียกไปส่งบ้านก็ยังดี
เจ้าหน้าที่มาถึงมาดูตามร่างกายอ้าวไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย

เอาน้ำแข็งเย็นใส่ถุงประคบให้ก็ยังไม่ยอมตื่น
สุดท้ายใช้วิธีเอาหามก็แล้วกัน
หามขึ้นท้ายรถกระบะค่ะแล้วเอาไปส่ง
ไปส่งที่พักของคุณบุญทวีอยู่ห่างจากจุดจัดงานไปสิบห้ากิโล

กระบะเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแบบนี้ เพื่อนเราไปไหนเพื่อนบุญทวีอยู่ไหนมานี่แล้วนายนิดค่ะนายนิดบอกคุณตำรวจผมขอขึ้นท้ายรถกระบะไปด้วยนะ
อำเภอชุมพวงที่โคราช มาทำงานกันที่จังหวัดน่านคุณยังโห่เลยใช่ไหมคะ มันไกลนะ รู้ว่าตรงนี้มีงานเลยพากันมาเที่ยว โอ้ ไกลนะ
ผมกับบุญทวีเนี่ยอยากรู้จักคนน่านเยอะๆ
แล้วบุญทวีเพื่อนผมก็เลยเดินไปเรื่อย
ขอชนแก้วคนในงานไปเรื่อย
แม้ตัวเองก็ชนไปดื่มไปชนไปดื่มไป
สุดท้ายบุญทวีเมาพับหลับอยู่แบบนั้น
แต่เจ้าตัวนะนี่เพื่อนนิดใช่ไหมเพื่อน ชื่อนิดครับ

แต่เจ้าหน้าที่บอกเอแต่มันดูเปรี้ยนะ
เจ้าที่บอกเอายังไงยังไงทำไมมาเที่ยวกันไกลขนาดนี้

พอเจ้าหน้าที่ตำรวจถามรถอยู่ไหนอะพี่นิด
พี่นิดบอกอืมยังไงอะไม่รู้ฟังเสียงค่ะ
ผมไปผมเป็นคนขับมอไซค์ไป

ไซค์อยู่ไหน ไม่ใช่อยู่ อ้าว อยู่ไหน แล้ว

นี่แหละมันเอามันมองนี่ละ

เมาไม่เมาก็ดูสภาพแล้วกัน
ตำรวจนั่นกับกู้ภัยน่ารักจริงนะคะ
สุดท้ายส่งพี่นิดกับพี่บุญทวีเนี่ยที่คนที่หลับสลบไปเนี่ย

แต่จนถึงที่พักแล้วถามว่าเนี่ยตื่นไหม

แล้วคุณรู้ไหมว่าเจ้าที่ตำรวจหิ้วไปส่งถึงไหน

ห่มผ้าให้ด้วยก็แล้วกันไหนก็ไหนแล้ว

คุณผู้ชมเที่ยวให้มันสนุกเข้าใจ
แต่คือถ้าเมาอะดูแลตัวเองหน่อยไม่ต้องให้มันโอ้โหถึงที่สุดขนาดนี้ก็ได้
ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือเคสนี้ยังดีที่เมาแล้วหลับ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่เองเขาก็ดูทุลักทุเลเหนื่อยเหมือน กันเนาะ ดู

แล้วบางเคสเนี่ยเมาแล้วบางทีไม่หลับไม่พอนะ
บางคนก็คือไปอาละวาดไปหาเรื่องคน อื่นอัน ยิ่ง อันตรายเลย นะครับโอ้อัน นี้ แย่เลยอืม